โอเคมาเรื่องนี้บ้างนะครับโอ้โหเรื่องนี้นี่เรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่กำลังฮอตมากในช่วงนี้นะฮะ
เป็นเรื่องของคดีอุ้มทอมนะครับพันตำรวจเอกโร่เข้ามอบตัวนี่นะฮะขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย นะครับ
ก็จริงแล้วเนี่ยนะฮะคดีนี้กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่นะฮะที่สังคมเนี่ยจับตามองกันนะครับ
สำหรับคดีอุ้มสาวธอมนะฮะหลายที่บอกว่าอุ้มฆ่าสาวธอมแต่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่เจอศพ
เราก็เลยยังไม่ไม่กล้าที่จะพูดออกไปได้ว่าเป็นการอุ้มฆ่านะฮะก็ขอย้ายเป็นอุ้มสาวทอมไปเนี่ยนะฮะ
ว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับก็ปรากฏว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะเข้าแจ้งความกับทางตำรวจนะครับ
ลูกสาวหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ไปติดพันอยู่กับหญิงสาวรายหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมีคนมีสีเลี้ยงดูอยู่
ก่อนจะนำไปสู่การสอบสวนจนทราบว่าเกี่ยวข้องกับนายตำรวจผู้ใหญ่ชั้นหนึ่ง
ในตำรวจผู้ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ

ซึ่งผู้ท่านผู้นั้นก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวรรค์นะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.บ้านโป่ง
บ้านโป่งนี้เมื่อก่อนผมไปถ่ายละครอยู่ที่นี่บ่อยมากไปอยู่เป็นเดือนเลยนะ
สำหรับนะฮะที่มาที่ไปของคดีนี้เนี่ยนะครับก็ทราบว่านะฮะ
ทางนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์หรือว่าน้องหญิง
อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะทำงานเป็นนักร้องร้านอาหารนะครับ
แล้วก็มีแฟนเนี่ยนะฮะเป็นดี้นะครับนั่นก็คือชื่อว่าคุณดาวเป็นชื่อเล่นนะฮะนางสาวกนิกากรุมรำ
อายุสามสิบแปดปีซึ่งทำงานเป็นนักร้องเหมือนกันนะฮะ
ก็กำลังเหมือนกับชอบพออยู่กับทางภูมิกับเนี่ยนะฮะภูมิกับอำนวยเนี่ยนะครับที่อยู่บ้านโป่งเนี่ยนะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงคาดว่าน่าจะมาจากการหึงหวงกัน
ทางพันธุรกิจเอกอำนวยเนี่ยเลยสั่งให้คนเนี่ยนะฮะไปอุ้มนะฮะไปอุ้มธอมท่านเนี้ย
นะครับก็คือนางสาวสุภักษรมา
โดยในวันเกิดเหตุนะฮะญาติของนางสาวสุภักษรก็บอกว่า
ช่วงค่ำนะครับของวันที่สิบสามธันวาคมเนี่ยได้มีชายชะกันเนี่ยมาตามหาตัวน้องหญิง
ที่ร้านอาหารที่น้องหญิงเนี่ยทำงานร้องเพลงอยู่หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกไปจากร้าน
แล้วตัวน้องหญิงเองเนี่ยก็ขอกลับไปที่ห้องพักบอกว่าจะไปเอาข้าวเนี่ยไปให้แฟนสาวที่ห้อง
และขณะที่กำลังจะขับรถจักรยานยนต์กลับไปที่ร้านอาหาร
ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยนะฮะ ถูกชายชะกันกลุ่มนั้นเนี่ย อุ้มขึ้นรถกระบะที่เธออยู่ที่อยู่ย่านหนองแขมเนี่ยไป
ซึ่งมีชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์อยู่หลายคนมากเลยเนี่ยนะฮะทางทางข้างบนน้องหญิงก็คือข้างบนเนี่ยเป็นทอม นะข้างล่างเนี่ยเป็นคุณดาวที่ว่าเป็นแฟน ค่ะ
นะครับแล้วก็เสื้อสีขาวนั่นเป็นทางผู้กำกับบ้านโป่งนะฮะ ส่วนตัวพ่อแม่ของน้องหญิงเนี่ยก็บอกว่า
ตอนนี้เริ่มหมดหวังแล้วนะครับแล้วก็เกรงว่าลูกสาวของตัวเองนั้นจะเสียชีวิตแล้ว
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่ลูกสาวเนี่ยไปคบหากับนางสาวกนิกา แต่ว่าทางนางสาวกนิกาเนี่ยมีคนเลี้ยงดูที่เป็นคนที่มีสีอยู่นะ
เท่าที่ทราบมาก็คือน้องหญิงกับแฟนมีปากเสียงกันเรื่องเงินแล้วก็เรื่องหึงหวง
ก็ทำใจเอาไว้นะครับว่าน้องหญิงเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้นะครับ
แล้วทีนี้ทางทางอาของของน้องหญิงนะก็บอกว่า
เป็นอย่างมากนะฮะทำให้ได้มีการโทรไปข่มขู่ทำลายทรัพย์สินนะฮะ
และเคยมีการโทรศัพท์ข่มขู่เอาชีวิตนะฮะทางน้องหญิงเนี่ยมาแล้วด้วย
แต่ว่าทางน้องหญิงสาวหล่อเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณดาวต่อมาเรื่อย
คุณดาวคือคุณกันนิกาเนี่ยนะครับ ทำให้มีอาการเอ่อ ค่ะ
จนกระทั่งมีการออกอุบายนะครับให้สาวหล่อเนี่ยออกมาพบดังกล่าว
แล้วก็มีการหลอกอุ้มขึ้นรถไป ถูก แล้วก็หายไป
นะฮะพันตำรวจเอกอำนวยเนี่ยมาพูดคุยแล้ว นะครับ ค่ะ
และทางพลตำรวจโทสานิตก็ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับบอกว่าพันตำรวจเอกอำนวยเนี่ยให้การภาคเศษนะฮะก็มีการแบ่งรับแบ่งสู้

ได้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นไปสั่งสอนเท่านั้นเอง
แต่อย่างอื่นเนี่ยไม่พูดถึงรายละเอียดอะไร
ก็ต้องขอเวลานะฮะให้ทางเจ้าที่สอบสวนกันไปก่อนนะครับ
ซึ่งเราก็ฟังเขาเอาไว้นะฮะแล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยนะครับว่า
น้องหญิงหรือว่านางสาวสุภักษรเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่

ใช่แต่ว่าล่าสุดนี้รู้สึกว่าทางทางตำรวจเองจะจับตัวน้องดาวได้แล้วนะกิ๊ก

เขาบอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มครั้งนี้ด้วย

แล้วก็ได้มีการจับเพิ่มอีกหนึ่งรายคือนายภูมิทัศน์หรืออุ๋ม
อายุยี่สิบสี่ปีอยู่ที่ราชบุรี
ตอนนี้กำลังสอบปากคำเพิ่มอยู่ร่วมกันทำ

ช่วยกันแต่ทีนี้ประเด็นคือว่า

บอกเลยว่าในมุมของความจริงเราก็ยังไม่สามารถบอกว่าเขาเสียชีวิตนะ
เพราะเราก็ยังมีความหวังว่าอาจจะขอให้ยังไม่เสียชีวิตกันแล้วกัน

ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตแล้วก็ขอให้เจอเถอะ
ทางครอบครัวเขาจะได้เอาน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาน่าสงสาร

ทอมเนี่ยจะยังไงก็ตามแต่เขาก็เป็นผู้หญิง

ใจทำไมทำไมถึงกลัวธอมอะ
ในเมื่อตัวเองก็เป็นผู้ชายแท้ไม่กลัวธอมทำไม

ฝ่ายหญิงเองก็มีส่วนถูกไหมฮะ
ในเมื่อคุณคบกับผู้ชายเป็นตำรวจคนนี้อยู่แล้วเนี่ย
แล้วคุณจะมาคบกับธอมทำไมถูกไหมฮะ
หรือถ้าคุณจะคบกับธอมคุณก็ไม่ควรไปคบกับตำรวจ
พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันเกิดความหึงห่วงขึ้นมา